สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากเด็กโคโดโม
กลับมาเข้าครัวกับสองหนุ่มหล่อที่จะมาปรุงและแชร์ความรู้เกี่ยวกับเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่าชาเขียว
เมนูเส้นจานใหม่ที่เล่าเส้นเป็นเรื่องของเรา

จะมีส่วนผสมและความพิเศษยังไงบ้าง

องค์ข้อ๐๐๐

ถ้าพูดถึงทางร้านเนี่ยเป็นญี่ปุ่นส่วนไหนครับผม
แปลว่าเกียวโต อ๋อ นึกว่าเกียวที่แปลว่าหมุนหมุนเกลียวเกลียว อ๋อไม่ใช่ครับ
เกียวคือเกียวโต ใช่ซึ่งขนมเราเนี่ยก็คือสไตล์เกียวโต อ๋อเกียวโต
อาหารเราอะมันก็ต้อง ก็ต้องไปเกียวโตเหมือนกัน
เด่นของอาหารเกียวโตอยู่ตรงไหนครับ คือเกียวโตเนี่ยครับ
คือถ้าบ้านเราก็คือน้ำซุปเคี่ยวกระดูกหมู อือฮึ

ซึ่งร้านเราก็คือเอาน้ำซุปตัวนี้มาผสมกับแต่ละเมนู

เมนูวันนี้นะครับก็คือจะเป็นมัชชะซาวมอนคาโบนาร่า
มัชฉะแซลมอนคาโบนาร่า

ก็คือเป็นชาเขียวตัวเดียวที่เราใช้กับตัวขนม soft serve เรา

ใช่ครับเรานำเข้ามาจากที่เกียวโตเลยครับ
ซึ่งเกียวโตเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องมัทฉะอยู่แล้ว
คนญี่ปุ่นเชื่อว่าคือเป็นที่ที่ปลูกชาเขียวที่อร่อยที่สุดในญี่ปุ่น อ๋อ

ซึ่งของเราเนี่ยเราก็ไปคัดมาจากเมืองอูจิที่ในเกียวโต
เมืองอุจิแหล่งที่มาของชาเขียวชั้นเลิศนี้
เป็นเมืองเล็กที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ในเขตเกียวโตค่ะ
ได้มีการบันทึกไว้ว่าเป็นเมืองที่ปลูกชาเขียวแห่งแรกในประเทศญี่ปุ่น
โดยตามตำนานเล่าขานว่ากันว่ามีนักบวชชาวญี่ปุ่นได้นำเมล็ดพันธุ์มาจากประเทศจีน

เนื่องจากล้อมรอบไปด้วยภูเขาแม่น้ำและธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
อากาศก็บริสุทธิ์ รวมถึงมีอุณหภูมิความเย็นในช่วงเวลากลางวันกลางคืนที่ค่อนข้างแตกต่างกัน
ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเจริญเติบโตของชาคุณภาพดี
นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของชาเขียวที่ดีที่สุดของเมืองอูจิที่รู้จักกันแพร่หลายค่ะ
แล้วก็ทำให้ประชากรกว่าครึ่งในเมืองนี้ได้สืบทอดการปลูกชาต่อกันมานานกว่า แปดร้อย ปีแล้วล่ะค่ะ
ปัจจุบันชาวญี่ปุ่นเองนะคะจะเรียกชาที่ปลูกในสี่จังหวัดคือ
จังหวัดเกียวโต นารา ซากะ มิเอะ ที่ได้ผ่านกระบวนการแปรรูปในเมืองเกียวโตว่า
อูจิชะ ผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อและเป็นที่รู้จักในระดับโลกนั่นเองค่ะ
แล้วแรงบันดาลใจของเมนูนี้มาจากอะไรทำไมต้องเอาชาเขียวมาผสมในคาโบนาร่า ที่เห็นตัวนี้ครับตัวเนี้ยครับคือเป็นสีเขียวนี่คือเป็นซอสชาเขียว ซึ่งผ ครับ
สมกับน้ำตาฉีด นะครับ ใช่คือเราเป็นเจ้าแรกครับที่เราคิดว่าชาเขียว แล้วก็คิดค้นเองด้วยคุณเอกคิดค้นเองด้วย
ชีสกับชาเขียวเขาจะกินเป็นขนมครับแต่เราเอามาทำเป็นทำเป็นของขาวได้
ซึ่งมันก็จะตอบโจทย์เพราะว่าคือแบบคนที่มากินเกโรเนี่ยก็จะนึกถึงชาเขียว ครับ
ที่นี่ถ้าต้องการเป็นอาหารแล้วก็มีเมนูที่เป็นชาเขียวเหมือนกัน ตอบตอบรับดีครับผม ครับ ขายดีด้วย ครับผม
เอาละฮะส่วนผสมมีอะไรบ้างครับนอกจากตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นเส้นสปาเกตตี้
นะครับ ครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นแซลมอน อันนี้หน่อไม้ฝรั่ง
นะครับอันนี้แซลมอนที่เป็นฝอยเนี่ยคือเราจะลงไปผัดก่อน กับตัวน้ำซุปดาชิกับชาเขียว อ่าฮะ
แล้วก็จบท้ายด้วยคือจะโรยด้วยพาสลี่กับพริกไทยดำ โอเคครับ โอเคถ้างั้นเริ่มทำเลยดีกว่าครับผม
เริ่มต้นเราตั้งกระทะก่อนเนอะ ครับผมแล้วก็จะเอาตัวนี้ตัวซอสนะครับ
น้ำซอสด้วยนะ ใส่เข้าไป ก็คือแค่ชาเขียวกับดาชิเลย
เออแล้วก็จะมีส่วนผสมของชีสครับเพราะคาโบนาร่าปกติจะเป็นชีสอยู่แล้ว ครับผม
ครับแล้วก็จะมีส่วนผสมของไข่ ใช่ อืมก็อยู่ในนี้เรียบร้อย อ่า
แล้วเราก็จะเอาเนื้อแซลมอนเนี่ยครับลงไปผัด ครับ ซึ่งสังเกตนะครับ
ของเราเมนูทุกอย่างเนี่ยคือตอนนี้สุขภาพจะไม่มีน้ำมันอยู่ในร้านเรา
อืมอืม เป็นร้านอาหารที่ไม่มีน้ำมัน
อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะครับ ครับผม เอาละฮะ ใส่เข้าไปเลยครับ
โอ้โหตอนนี้ผมได้กลิ่นของ ชีสแล้วก็ของชาเขียว ชาเขียวครับผม
ลอยขึ้นมาเตะจมูกทีเดียวนะ ซึ่งเราจะให้ตัวซอสเนี่ยครับ
ระอุขึ้นมานิดนึงเพิ่มความเข้มข้นเราปิดไฟนะครับผมแล้วก็
ใส่จานได้เลยครับ นี่เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยครับผมมันเป็นความหอมแบบ
ละมุนนะมีกลิ่นหอมของชีสเบาแล้วก็กลิ่นหอมของชาเขียวด้วยนะครับผม
ซึ่งแซลมอนตัวนี้ครับก็คือเราจะหั่นเป็นทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับผม
ที่สำคัญคือตัวน้ำมันของข้างในตัวเนื้อแซลมอน เราจะหั่นเสร็จแล้วตัวน้ำมันก็จะออกมาที่เห็นอยู่นะครับ
ใช่เพื่อให้มันไปคู่กับตัวเส้น แล้วตอนจบก็คือจะมี ตัวหน่อไม้ฝรั่ง อื ม
เข้าใจแล้วจริงจริงถ้าไม่หั่นมันก็ดูชิ้นใหญ่ใหญ่ใช่
แต่หั่นเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันออกมาทำให้รสชาติของมันดียิ่งขึ้น ถูกต้องครับผม
แล้วก็ตอนจบก็คือจะมีพาสลี่นิดนึงนะครับ เรายอมที่จะเลือกความสวยงามไว้ทีหลัง
เอารสชาติมาก่อน อ่า ครับผม โอเค ใช่ แล้วก็จบด้วยพริกไทยดำครับผม
แค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่มาทานที่ร้านเนี่ยก็ได้
การผัดใหม่ในทุกจานเลย แล้วก็เสร็จ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับ ถูกต้องครับผม ทุกจาน
อ่าเรียบร้อยแล้วครับผม ผัดไปคุยไปเผลอแป๊บเดียวเมนูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
มาลุ้นกันว่าประสบการณ์การทานสปาเกตตี้คาโบนาร่าใส่ชาเขียวครั้งแรกของเฮียน็อตจะเป็นยังไง
ไปนั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันที่โต๊ะเลยค่ะ เอาละครับตอนนี้นะครับก็พร้อมที่จะชิมนะครับ
เมนูคาโบนาร่าชาเขียวครั้งแรกในชีวิตนะครับผมได้ข่าวว่าเป็นเมนูขายดีของทางร้านด้วยนะครับผม
เอาละฮะ อาจจะต้องคลุกกับตัวน้ำซอสชาเขียวนิดนึงครับผม ผมอ่าคลุกคลุกคลุกคลุกกันนิดนึง
กลิ่นหอมเยาวยวนเลยทีเดียวนะครับสำหรับกลิ่นของชาเขียวตัวนี้นะฮะ
มันจะมีรสชาติขมขมนิดนึงของชาเขียว มันเป็นรสชาติเอกลักษณ์ชาเขียวมากกว่า

ถ้าคนชอบนี่ชอบเลยมันหอมอะครับผม
คือมันจะหอมอบอวนอยู่ในปากอะ มัน ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นของหวานไม่รู้สึกว่าทานชา
รู้สึกว่าทานสปาเกตตี้ที่มีกลิ่นและรสชาติที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง
แต่รวมแล้วผมว่าโอเคมันเข้ากันได้ดีมากอย่างไม่น่าเชื่อจริง
อูด้งกับเส้นหมี่แล้วอูด้งเนี่ยมันจะเส้นหนาหนาใช่ไหมครับคือกินแล้วมันจะหนักท้อง ครับ
อันนี้มันก็จะออกนิ่มๆเหมือนเส้นหมี่บ้านเรา อืม
กินแล้วสบายท้อง นะครับ และที่เห็นน้ำซุปตัวเนี้ย อืม
ก็คือจะเป็นน้ำซุปดาชิที่มาพิเศษสุดคือเราเอาไปต้มเพิ่มกับตัวเห็ดชิทาเกะ
ครับผม ซึ่งจะได้รสชาติของอูมามิ ซึ่งอูมามิของเราเนี่ยคือเป็นอูมามิ
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่อูมามิแบบปรุงแต่ง ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้ามพลาดเลยคือน้ำซุปกับเส้นนี่แหละที่อยากจะรู้ อืม
จะเป็นน้ำซุปดาชิ คือน้ำซุปมันจะเบาเบาอะ ใช่ครับ
หอมละมุนแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ทานง่าย ใช่คือมันจะตรงกับคอนเซ็ปต์
ร้านเราคือกินง่ายสบายท้องครับ
คุ้มค่าแต่ดีของที่มีประโยชน์ทั้งหมดเลย ใช่ครับผม
เส้นที่บอกว่าเป็นเส้นโซเมนโซเมนนะครับ
ผสานกันให้รสชาติที่แปลกไปแต่อร่อยนุ่มลิ้มเหมือนเดิมเดี๋ยวต้องลองชิมแล้ว

ใช่ครับคือถ้าอูด้งมันก็จะหนาหน่อยมันจะหนักท้อง

อันนี้แบบเบานุ่มทานง่ายนะครับผม

นะครับซึ่งข้างในเนี่ยคือจะเป็นเส้นชาเขียว

ตัวนี้คือเป็นซอสชาเขียวส่วนตัวนี้คือจะเป็นเส้นชาเขียว อ๋อ

แล้วก็จะมีเครื่องเคียงต่างมะเขือเทศแตงกวาผักดองหรือไก่ชาซิล
แล้วก็จะลาดด้วยตัวดาชิโชยุ

โอ้โหแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันทั้งหมดนะครับ
นี่เป็นเส้นชาเขียวนะครับ

คู่กับตัวไข่ปลาเมนไทโกกับไข่ออนเซนครับผม

ใช่แล้วอันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายวากาเมะสด

นะครับซึ่งอันนี้เป็นข้าวต้มสไตล์ญี่ปุ่น
ซึ่งจุดเด่นของเราเนี่ยก็คือจะเป็นตัวน้ำซุปดาชิตัวนี้ อื

แล้วก็มีเครื่องเคียงแล้วก็จบด้วยตัวน้ำซุปดาชิตัวนี้
ก็คือเทเข้าไปเลย ใช่ครับกินเหมือนข้าวต้ม
อ๋อทานแบบข้าวต้มเลย ซึ่งดาชิตัวนี้ครับ
ร้านเราจะมี สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือเป็นดาชิ original
อืมส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือแบบดั้งเดิมก็คือจะกินดาชิผสมกับชาเขียว

เครื่องเคียงล่ะครับมีอะไรบ้างครับเครื่องเคียงนะครับก็คือ
เริ่มจากตรงนี้คือจะเป็นไข่ปลาอิคุระไข่ปลาแซลมอน ครับผม
แล้วก็แซลมอนนะครับแล้วก็ผักผักกาดดอง ผักกาดดอง
แล้วก็โรยด้วยสาหร่ายแล้วที่เห็นกลมๆตัวนี้คือมันจะเป็นข้าวพองญี่ปุ่น
อ๋อ ที่เราเรียกว่าอาราเลนะครับแล้วก็ต้นหอมแล้วก็วาซาบิสด
ใช่ตัวนี้ก็คือแล้วแต่ครับว่าจะปรุงแล้วแต่ลูกค้าเลยอืม
ความน่าสนใจไม่ได้มีแค่เฉพาะเมนูเส้นๆเท่านั้นนะคะ
เพราะเมนูข้าวอย่างแซลมอนชาซึเกะก็น่าสนใจไม่น้อย
โดยทั่วไปนะคะจะรู้จักกันในชื่อโอชาซึเกะหรือในแถบเมืองเกียวโต
เรียกกันว่าบูบูสเกะก็คือข้าวแช่ญี่ปุ่นที่ประกอบไปด้วยข้าวสวยเนื้อสัตว์และปลาแซลมอนหรือปลาดิบ
ทานกับเครื่องเคียงต่างเช่นผักดองสาหร่ายไข่ปลาวาซาบิและอื่นๆตามใจชอบ
ก่อนจะราดด้วยน้ำร้อนจนกลายเป็นเมนูอาหารปรุงง่าย ทานง่ายของชาวญี่ปุ่น ที่รับประทานกันมานับร้อยปี
กระทั่งช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สมัยเอโดะก็ได้มีการประยุกต์ใส่น้ำซุปและน้ำชาร้อนๆแทน
และปัจจุบันก็ได้รับความนิยมไม่ใช่น้อยจนมีร้านโอชาสึเกะโดยเฉพาะ
บางแห่งก็เปิดเป็นกึ่งบุฟเฟ่ที่สามารถเลือกปริมาณข้าวและเติมน้ำซุปได้ฟรีไม่อั้นอีกด้วยค่ะ
พูดถึงเคียวคาเฟ่แอนด์มิล นะครับผมซึ่งพัฒนาต่อยอดจาก เกียวโรเอ็นมานะครับ ผมตอนนี้ปัจจุบันมีกี่สาขาครับครับผม เกียวโรเอ็นลอย ใช่ครับ
ทั้งหมดมีสองสาขาครับนี่คือเป็นสาขาแรกของเราอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าชั้นเจ็ดนะครับ

ก็คิดว่าก็คือขยายไปเรื่อยๆครับ ใช่เพราะตั้งแต่เปิดมาก็ตอบรับดีอยู่ ขยายไปเรื่อย

ยี่สิบสาขาจะขยับขยายให้เป็นเคียวคาเฟ่หมดเลยไหม
ก็ต้องแล้วแต่สถานที่แล้วก็แล้วแต่กลุ่ม target ของลูกค้าด้วยครับผม
ก็ต้องมองไปนะครับก็ต้องรอดูกันว่าเคียวคาเฟ่มิวเนี่ยจะเติบโตไปขนาดไหนนะครับ
สำหรับสาขาเซ็นทรัลพระรามเก้านี่ก็เปิดทุกวันแน่นอน

ตามเวลาห้างก็คือตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม
โอเคครับผมใครผ่านมาก็ลองมาแวะทานได้นะครับ

ได้รับประทานอาหารญี่ปุ่นแบบว่าเบาๆสบายๆแต่ว่าอยู่ท้องแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับผม ครับ มากครับผมถ้าเห็นเมนูเส้นทั้งหมดทั้งมวลนี้แล้ว น้ำย่อยเริ่มทำงานหนักหน่วงบอกเลยค่ะว่าเคียวโรเอ็นคาเฟ่แอนด์
เขามอบสิทธิพิเศษให้กับแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องไม่อิ่มอร่อยกับเมนูเส้นที่ร้านกันด้วยนะจ๊ะง่ายนิดเดียวเพียงเข้าไปที่ Facebook
เล่าเส้นเป็นเรื่อง ร่วมโหวตเมนูเส้นโดนใจจากเคียวโรเอ็นคาเฟ่แอนด์มิลระหว่างแซลมอนมัทฉะคาโบนาร่า
ไหนเป็นเมนูเส้นที่คุณชื่นชอบที่สุดพร้อมเหตุผล
เหตุผลของใครนะคะถูกใจทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องมากที่สุด

ร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศ
ถึงวันพุธที่ หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
วันศุกร์ที่ สาม สิงหาคม พศ

ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมดีอย่างนี้นะคะ
เห็นก่อนปั้วก่อนตำก่อนรับรองว่าไม่พลาดแน่นอนค่ะ